ฉะนั้นช่วงนี้หน้าฝนเนี่ยก็ถือว่ามีอะไรดีแฝงอยู่ในนั้นด้วยนะคะ
รวมถึงเรื่องราวในช่วงของหน้าฝนช่วงนี้มีการแข่งขันสนุก
อยากจะให้คุณผู้ชมไปนั่งเกาะขอบสนามคอยลุ้นคอยเชียร์คอยให้กำลังใจผู้แข่งขันกันหน่อย
พูดได้เลยว่าสนุกตั้งแต่ต้นจนจบการแข่งขันเลยจ้า
เ
โห ผู้ชนะของเราเป็นไงบ้างคะคุณ

โอ้โหโอ้โหจมูกปาก
ไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
โอ้โหจะต้องนั่งนิ่งนะ
หน้าตาหล่อแล้วเอ๊ะหรือยังไง

ดูแบบทาแก้มคืออยู่ตรงแก้มทาปากอยู่ตรงปาก

เพราะว่าอะไรเพราะว่าเนี่ยคนแต่งจะต้องปิดตา
แล้วก็แต่งให้กับสุภาพบุรุษนม

แล้วแต่เลยนะคะว่าจะใช้ทักษะความสามารถ
ใช้ประสบการณ์ใช้ความเชี่ยวชาญส่วนตัว
เอาทาทาแต่งหน้าให้กับคุณสุภาพบุรุษคุณลุงแบบนี้

แบบไหน โอ้โห

ทาขึ้นไปถึงไรผมแล้วนะคะ

เป็นความสนุกแล้วก็เป็นสีสันการแข่งกีฬาสี
ของโรงเรียนชราบาลวุฒิวิทยาลัย

เพื่อเป็นการเสริมสร้างความสามัคคี
แล้วก็เป็นการดูแลสุขภาพให้กับชาวบ้าน

แม่แต่ละคนลีลาไม่ธรรมดา
หน่อยได้ไหมว่าการแต่งหน้าแบบนี้มันเป็นสไตล์ไหนผมอยากรู้จักผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของการแต่งหน้า

มันเป็นสไตล์เนี่ยเดี๋ยวดิฉันจะลองแต่งให้คุณดูว่าช่วงนี้กำลังฮิตเลยเทรนด์นี้
คุณจะแต่งคุณชนะให้คุณชนะเป็นแบบ

ปิดตาค่ะเพราะว่ามันเป็นเทรนด์มันช่วงนี้การแต่งหน้าแบบหน้าขาวปากแดง

แต่งช่วงนี้เดี๋ยวมันจะทั้งรายการนะฮะเพราะว่ายังช่วงต้นรายการเอง
แล้วก็คนที่มาชมงานวัน

คุณพี่เขาดูไม่ค่อยมีรอยยิ้มเลย
คือเอาจริงนะผมลองนึกนะถ้าเกิดผมไปนั่งตรงนั้นแล้วก็โดนแต่งแบบนี้
ในหัวจิตหัวใจก็ต้องคิดแหละว่าแล้วแต่เลยอยากทำอะไรก็ทำ
มันเป็นการแข่งขันเราต้องสู้เราทำเพื่อทีมได้
แต่สิ่งหนึ่งที่พอจบแล้วเนี่ยกลายเป็นว่าเอ้าวันนั้นน้ำไม่ไหลฮะ
ก็เลยต้องนอนแบบนี้ ไม่เป็นไรนอนแบบนี้ก็ได้สวยงาม
แล้วดูกองเชียร์มันอะไรขนาดนี้ คือถ้ามัน
ขนาดนี้ไม่ลงไปเล่นเองล่ะครับ เขาถนัดเป็นกองเชียร์
แบบวิ่งมาเต้นกับสีแดงทำไมอะ โอ้ดูคุณพี่ ทีมผู้ชนะไงคุณ
ก็ต้องบอกว่าสมภาคภูมิกองเชียร์ก็เชียร์ไป

แต่แบบนี้คือไม่ลุกเลยเหรอคะ

เห็นผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาแข่งขันสนุกสนานกันแบบนี้
ดูจากสภาพร่างกายแล้วแข็งแรงนะ
เป็นผู้สูงอายุที่โรงเรียนชราบาลวุฒิวิทยาลัย
ก็คือเป็นโรงเรียนผู้สูงอายุให้ผู้สูงอายุอายุหกสิบปีขึ้นไป
มาทำกิจกรรมร่วมกันไม่ว่าจะเป็นพวกงานศิลปะงานหัตถกรรมนะคะ
หรือว่าพวกกิจกรรมที่ได้เคลื่อนไหวร่างกายแบบนี้
อันนี้เป็นการแข่งขันกีฬาสี
เต้นกันมันขนาดนี้เห็นได้ข่าวแววมาว่าที่นั่นเนี่ยนะครับ
ยาดมยาลมยาหม่องขายดีจนเกลี้ยงเลยนะครับ

แต่ว่าอย่างหนึ่งนะตอนนี้เขากำลังเปิดรับสมัคร
นักเรียนที่จะไปเรียนอยู่เขาบอกว่ามีใบสมัครให้คุณชนะอยู่ใบหนึ่ง

เรื่องแบบนี้ไม่เป็นไรครับผมมีคนดูแลอยู่แล้วเขาจะคอยแบบว่าลงทะเบียนให้ผมเรียบร้อย
ฉันดูแลชีวิตคุณชนะอย่างดี

กลัวไงกลัวเราเนี่ยนะจะเป็นภาระของลูกหลาน
ใช่ก็เลยรับดูแลว่าเดี๋ยวเขาจะเปิดรับสมัครนักเรียน

เตรียมพร้อมไว้ให้แล้ว ใช่ค่ะได้เวลาลองมาทดลองแต่งหน้ากันแล้ว

คือถ้าผมไม่ห้ามเนี่ยนะคุณก็จะไม่หยุดใช่ไหม

ทาตอนนี้อย่างที่บอกมันยังช่วงต้นรายการ
มันจะเละตั้งแต่ช่วงต้นมันจะนานมาก

เป็นสีสันความสนุกสนานเอามาฝากกันนะคะ